เรื่องระหว่างแท็กซี่กับผู้โดยสาร
ได้ยินกันมาบ่อยนะซึ่งผู้เสียหายจริง

ใช่คราวนี้ผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ

สุดท้ายเนี่ยตำรวจเนี่ยเอาเงินค่าโดยสารไป ห้าร้อย บาท แล้วมีการเอามือถือของ

กันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามียักบาทไว้ผมก่อนบ่ครับ ยัง โอ้ เป็นท่าไหน ผมเคยถือสิราทาบกโดน ว่ามียักบาทไว้

คือเป็นคนนี้ค่ะที่เห็นอยู่ในคลิปเป็นผู้โดยสารนะ
แล้วโดนคนขับรถแท็กซี่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
เพราะผู้โดยสารคนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวจะไปเอาค่าโดยสารจากคนรู้จักมาให้
หลังจากนั้นตามสูตรค่ะคือหายไปเลยแบบไร้ร่องรอย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงใกล้กับวัดปากน้ำย่านภาษีเจริญ
แล้วคลิปนี้คนที่โพสต์เนี่ยคือคนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่

พอโพสต์ปั๊บคนแชร์กันเพียบเลยค่ะ
แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมของคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจคนนี้

สอบถามไปยังเจ้าของคลิปก็คือนายทักษิณดาราเย็น
เป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน
รับผู้โดยสารคนนี้มาจากตลาดนัดย่านสุวรรณภูมิ ครับ

บอกว่าเนี่ยผมเป็นตำรวจผมเพิ่งไปจับผู้ร้ายมา
แล้วก็มาขึ้นรถแท็กซี่จะกลับ
ระหว่างทางค่ะคุยกันก็คุยกันถูกคอนะ
เหมือนกับเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันคุยไปคุยมา

พอเขาบอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยก็รู้สึกว่าปลอดภัยปลอดภัยแล้ว
มากับตำรวจก็คิดว่าตำรวจคงไม่โกงเงินหรอก
มีภัยอะไร ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอมาถึงจุด
ที่เป็นที่หมายก็คือถนนราชพฤกษ์
ผู้ชายคนนี้ผู้โดยสารเนี่ยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวจอดที่ธนาคารหน่อยได้ไหม
จะรอให้ธนาคารเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวถอนเงินให้
แต่ว่าตอนนั้นมันเช้ามากไงคะ

คนขับแท็กซี่ก็เลยบอกว่าอุ๊ยไม่ได้หรอก

หลังจากนั้นผู้โดยสารก็เลยบอกว่าเอางี้
เดี๋ยวไปส่งที่วัดปากน้ำละกัน
แล้วก็ขอยืมโทรศัพท์มือถือของแท็กซี่เนี่ย
โทรหาโทรหาใครก็ไม่รู้แท็กซี่บอก
หลังจากนั้นเขาก็มาบอกกับแท็กซี่บอกว่า
เดี๋ยวมีคนจะเอาเงินมาให้ละ
สักพักหนึ่งคุณผู้ชม เดินหนีหายไปเลย ทีนี้คนขับรถแท็กซี่วิ่งตามค่ะ
กลับคืนมาได้แต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยเอาค่าโดยสารไปห้าร้อยกว่าบาท
นอกจากนี้คนขับแท็กซี่ก็เลยฝากเตือน
บอกว่านี่ดูให้ดีนะ

ผู้โดยสารที่มาใช้บริการของเราเนี่ย
เราก็ไม่รู้หรอกเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดี

ว่าเดี๋ยวจะไปเอาเงินจากคนนู้นคนนี้มาให้

กับของมีค่างั้นเอาโทรศัพท์ของน้องไว้ไหม